ติดตามคดีของน้องชมพู่นะครับ

ประเด็นที่กรรมาธิการเรียกรองพบตรไปชี้แจง
มันก็เป็นการพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมาย
และการจะล้างมณฑินให้กับชาวบ้าน
เพราะบางคนถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัย

คือตั้งทงไว้หรือเปล่าต้องการจะหาแพ้หรือเปล่า

รองผอบตรเข้าชี้แจงอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชม

เพราะว่านักข่าวของเราตอนนี้นี่คือก็รอฟังอยู่แล้วก็รอรายงานอยู่นะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเส้นทางขึ้นภู
วันนี้ทีมข่าวของเราผมคุณอาริยาพาคุณผู้ชม
ลองไปขึ้นภูเหล็กไฟที่มุกดาหารกับเราเลยไหม ดี
ว่าถ้าเส้นทางนี้เด็กสามขวบอย่างน้องชมพู่จะไปได้ไหม
นี่ฮะทีมข่าวของเรานะครับก็ไปพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
แล้วก็จะมีเจ้าสุนัขสองตัวคือเจ้าปลาส้ม
ส้มตัวนี้เป็นสุนัขคู่ใจของน้องชมพู่นะครับ
นี่ตัวสีน้ำตาลนี้นะกับเจ้าสีทอง
สีทองเนี่ยเป็นสุนัขของน้าตายเป็นตัวสีดำนะครับ
และทีนี้ฮะคุณผู้ชมพร้อมไหมฮะ

เหนื่อยกันหน่อยนะครับขึ้นภูเหล็กไฟครั้งนี้นะครับ
คือเจ้าสองตัวนี้มันก็พาเจ้าหน้าที่อุทยาน
กับผู้สื่อข่าวของเราเดินขึ้นไป
เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้มันน่าจะถนัดธนีกับเส้นทางนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับเดินไปยังเส้นทาง
มุ่งหน้าไปยังจุดที่จะเจอศพน้องชมพู่
ทีนี้ครับเจ้าปลาส้มตัวสีน้ำตาลมันก็เดินนำเราไป
ซึ่งหากเจ้าปลาส้มในวันที่น้องชมพู่ขึ้นภู
ถ้าบอกว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนภูจริง

ถ้าเจ้าปลาส้มมันเดินนำน้องชมพู่จริง
การที่น้องจะเดินหรือวิ่งไล่ตามเจ้าปลาส้มไปทันนั้น
ค่อนข้างจะยากเพราะปลาส้มมันเร็ว
ส้มมันวิ่งเร็วนะครับมันก็จะทิ้งระยะห่าง
ค่อนข้างไกลจากคนที่เดินตามไปด้วย
นี่ดูสิเห็นไหมนี่คือขบวนยังเดินอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เจ้าปลาส้มไป นู่นละ แล้วแล้วบางทีมันมันแวบเข้าไปที่พุ่มไม้วิ่ง ไปนู่นแล้วนะ

คือเขาบอกบางจังหวะเจ้าปลาส้มวิ่งหายเข้าไปในป่าเลยนะฮะ
แล้วก็วิ่งออกนอกเส้นทางก่อนจะกลับเข้ามาตามเส้นทางเหมือนเดิม
เจ้าปลาส้มมันวิ่งเร็วมากตามภาษาสุนัข
แล้วก็ถือว่าชำนาญการในเส้นทางนี้พอสมควรเลยนะครับ
เราเดินตามเจ้าปลาส้มต่อไปเรื่อยสองร้อยเมตร
ไปเจอกับโขดหินขนาดใหญ่ซึ่งหากน้องชมพู่เด็กหญิงวัย
เชื่อเลยว่าไม่สามารถปีนขึ้นโขดหินได้แน่นอนนะครับแต่ เจ้าปลาส้มยังพอจะปีนได้แต่มันก็ทุลักทุเลเหมือนกัน
หรือเจ้าปลาส้มมันนำทางไปอีกทางนึงนะครับ
ซึ่งต้องเดินเลาะไปอีกประมาณยี่สิบเมตร

ทางชันตรงนั้นผู้ใหญ่ยังพอจะเดินขึ้นได้เหมือนกัน
เจ้าปลาส้มยังพอจะปีนป่ายได้
แต่เชื่อว่าเด็กสามขวบปีนไม่ได้คุณดูสิ

นะฮะ ใช่เพราะว่าน้องสูงไม่เยอะสูงแปดสิบห้าเซน
ใช่นะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะเดินผ่านเส้นทางนี้ได้
ทีมข่าวของเราเจ้าหน้าที่อุทยาน

ไปเจอโขดหินบริเวณร่องน้ำ
ตรงนี้เองเจ้าปลาส้มปีนป่ายพอสมควร
แต่ทีมข่าวและเจ้าหน้าที่ปีนป่ายไม่ได้ดังใจเหมือนเจ้าปลาส้มนัก
ก็ค่อยเดินผ่านจุดนี้ไปเรื่อย

พร้อมกับเจ้าปลาส้มสุนัขคู่ใจของน้องชมพู่
และ เนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเองก็บอกว่า
โอ้โหถ้าเด็กสามขวบเด็กผู้หญิงด้วยนะ
จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเองค่อนข้างจะยากลำบาก
ทีมข่าวของเราก็บอกเออยากลำบากเหนื่อยหอบ

คุณผู้ชมคิดว่าเหนื่อยไหมล่ะถ้าคุณผู้ชมขึ้นไปเอง
เพราะเอาจริงดูระยะทาง
มันก็ไม่ใช่เส้นทางเรียบที่เดินทางง่ายไง
แล้วก็กิโลกว่านะถ้าวัดจากแผนที่ทางราบ
แต่ว่าถ้าลองขึ้นภูเองแต่ละก้าวแต่ละก้าว

แต่ทีนี้คุณสืบสกุลคือนักข่าวเรา
ก็อาจจะไม่ใช่คนพื้นที่อาจจะไม่ได้ชำนาญ

ทีนี้เราก็เลยเอายังไงดีถามชาวบ้านละกัน

เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยคือเขาอาจจะเคยขึ้นไปที่ภูนี้
เราก็เลยมีคำถามไปถามชาวบ้าน
ไปถามว่าเชื่อไหมว่าน้องชมพู่
ขึ้นเขาไปแล้วก็ไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟ
ถามความคิดเห็นชาวบ้านประมาณนักเจ็ดสิบคนได้
ไปถามหมดเลยนะผู้ชายผู้หญิงรวมกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็เชื่อแตกต่างกันออกไป
แต่ว่าส่วนใหญ่คำตอบของชาวบ้าน
ดิฉันบอกได้เลยว่าเกินครึ่ง
เพราะว่าชาวบ้านประมาณสี่สิบกว่าคนเกือบห้าสิบคนเนี่ยนะ
เขาไม่เชื่อว่าน้องชมพู่เนี่ยจะขึ้นภูเหล็กไฟเองได้
อันนี้คือคนที่บอกนักข่าวเราเลยว่าไม่เชื่อ
แต่ก็มีชาวบ้านอีกยี่สิบ ยี่สิบกว่าคนอะ
ก็บอกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกัน
ต้องบอกไว้ก่อนว่าทีมข่าวของเราสำรวจกับชาวบ้านเจ็ดสิบคน
ซึ่งอยู่ในวัย ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า ปี
ก็ล้วนแต่เป็นทั้งวัยผู้ใหญ่วัยกลางคน
แล้วก็สูงอายุนะครับ นี่ไงถึงบอกว่าเราก็ไปถามคนหลายกลุ่มเนี่ยคุณผู้ชม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะถามว่ามีไหมในเจ็ดสิบคนมีใครบอกไหม
ว่าเชื่อว่าน้องเนี่ยขึ้นเขาไปได้เองแล้วก็ไปเสียชีวิตบนนั้น
ไม่มีคนคิดว่าน้องจะขึ้นเขาไปได้เองเลยสักคนหนึ่งคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกขนาดเราเป็นผู้ใหญ่กันเอง
เรายังมีพละกำลังแข็งแรงเราขึ้นป่าขึ้นเขาได้

ทีนี้เราก็เลยถามว่าอ้าวเพราะอะไรทำไมถึงไม่เชื่อว่าน้องชมพู่
ขึ้นไปเขาเองได้ก็ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่า
โอ้โหคุณลองขึ้นหรือยังล่ะนักข่าวพยักหน้าค่ะ
ทีนี้บอกว่าเห็นไหมล่ะว่าเส้นทางที่ขึ้นภูเหล็กไฟมันลำบาก
ทางมันชันจะตายเด็กสามขวบตัวนิดเดียวสูงไม่ถึงร้อยเซน
เอาง่ายนะแค่เดินห่างจากบ้านเดินห่างจากพ่อแม่ไม่กี่ก้าว
มองไม่เห็นพ่อแม่ก็ร้องไห้แล้ว
ถ้าเกิดจะเดินไปไหนไกลเนี่ยไม่มีทางที่เด็กจะเดินได้เอง

ชาวบ้านเขาเลยคิดว่าไม่มีทางที่น้องชมพู่จะขึ้นไปเอง
ส่วนชาวบ้านที่เขาไม่แน่ใจ
ว่าน้องชมพู่จะขึ้นภูเองเขาก็ให้เหตุผลแบบนี้
เขาให้เหตุผลมันเป็นความเชื่อโยงกับความเชื่อโบราณค่ะ

เคยนะมีเด็กอายุห้าขวบที่บ้านกกตูมนี่แหละ
หายตัวออกไปจากบ้านเจ็ดวัน
สุดท้ายเนี่ยไปตามตัวเจอนะน้องห้าขวบนี้ไม่ได้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อสักสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย
ชาวบ้านกกตูมคนหนึ่งอายุหกสิบแล้วค่ะ
ก็หายไปในป่าสามวันตามตัวเจอเหมือนกัน
มีชีวิตรอดเหมือนกันทีนี้เขาก็เลยเชื่อไง
ว่าอาจจะเป็นผีเอาไปซ่อนในป่านี่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เขาไม่เชื่อเลยว่าน้องจะขึ้นไปเองได้เนี่ย
คือเขาบอกว่า กางเกงน้องกางเกงน้องจะถอดเองได้ยังไง
เด็กสามขวบเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยไม่เชื่อ
พอเป็นคำถามว่าเชื่อหรือไม่ว่าน้องชมพู่ขึ้นภูได้เอง
และชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เชื่อว่าน้องจะขึ้นภูได้เอง
ทีนี้มีชุดคำถามต่อมาก็คือ
ถ้าไม่เชื่อว่าน้องขึ้นภูเองแล้วใครพาขึ้นใครพาไปทำอะไร
เรื่องนี้เองนะครับมีประเด็นที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกต
ที่บาดแผลบนร่างกายของน้องที่มีรูคล้ายกับ
มีของแข็งเออมีของแหลมคมเนี่ยทิ่มแทงเข้าไป
เป็นรูอยู่ตรงสะโพกน้องอ้าวเรื่องนี้กลายเป็นว่าทัวร์ไปลงกับณแตอีกแล้วคุณ
เพราะชาวโซเชียลเอาภาพถ่ายภาพหนึ่ง
ที่เหมือนคราวก่อนผู้สิทธิ์ข่าวไปสัมภาษณ์นาแต
เกี่ยวกับเรื่องของการทำฟาร์มหนูอะไรเลี้ยงหนูนะ
แล้วมันมีเนี่ยครีมคีบหนูอันหนึ่งเป็นลักษณะเหมือนแหลมเนี่ยนะครับ
เขาก็เลยมีการวงกลมไว้เลยว่าใช่ครีมคีบหนู
ที่ฟาร์มหนูของนาแตหรือเปล่า ที่ฟาร์มนาแตหรือเปล่า
เอามาใช้เป็นอาวุธทำให้เกิดรูในร่างกายของน้องชมพู่
จนมันเป็นบาดแผลที่สะโพกนี้ หรือเปล่าใช่ค่ะ
อันนี้หรือเปล่านะคือชาวโซเชียลเขาสงสัยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพบว่ามีข้อความลางเหมือนถูกลบออกไป
แต่ยังพอจะมองเห็นเป็นตัวหนังสือชาวเน็ต แกะเป็นคำคำ
แล้วแปลออกมาน่าจะเป็นคำว่าแทนสละแอร์ท้อทหารนอนหนู
กู้กไก่สละอูไม้โทแล้วก็มีสละเออีกอันหนึ่ง
เนี่ยฮะ คล้ายกับคำว่าแทนกู้เงิน แทนการกู้แทนกู้เงินมันจะมีความหมายเป็นไปได้หรือเปล่า
ว่าคนร้ายอาจจะอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปทิ้งบนเขา
เพื่อต่อรองเรื่องหนี้สินกับพ่อและแม่ของน้องชมพู่
ก็เลยต้องจับไปข่มขู่เลยเนี่ยนะฮะ
เพราะการพูดคุยกับชาวบ้านของทีมข่าว
ชาวบ้านก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันว่าพ่อแม่ของน้องชมพู่มีภาระหนี้สินอยู่เหมือนกัน
กู้เงินจากสถาบันการเงินและกู้จากคนในหมู่บ้านด้วย
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็ไปวิเคราะห์นะ

เรื่องนี้เราได้นำไปสอบถามกับหมอเข้มหมอธรรมตาทิพย์
ซึ่งได้หลับตานั่งทางในแล้วก็บอกว่า
คำว่าแทนกู้นั้นสื่อออกมาได้เป็นคำว่ากูแค้น

ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่น้องชมพู่
ต้องไปสอบถามพ่อแม่น้องชมพู่หมอธรรมบอกแบบนี้
ว่าเคยมีปัญหากับใครทำอะไรให้เขาโกรธแค้น
ก็เลยกลายเป็นกูแค้นแล้วก็มาลงที่ลูกคือลงที่น้องชมพู่
โดยคนร้ายเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ยังอยู่ในหมู่บ้าน

ทั้งคู่เฉลียวฉลาดนำหลักฐานต่างไปซ่อนไม่ให้ใครหาเจอ
แถมยังตัดผมบางส่วนไปทำพิธีสะกดวิญญาณ

อันนี้คือหมอเข้มหมอธรรมตาทิพย์นะ
เปิดเผยออกมาฟังเสียงหมอธรรมหน่อยฮะ แค้นกู้กูแค้น อืม นี่แหละกูแค้นอะไร
ถึงได้ฆ่าเด็กๆได้นี่ก็ไปถามพ่อกับแม่มันนั่น พ่อกับแม่มันทำอะไรกันไว้ จึง
ได้เขียนบอกไง เด็กน่ะมันเสียแต่ แต่เอาไปแล้ว เสียแต่ข้างล่าง แต่มันเอาไปทำให้สนใจมันนี่

เขาบอกว่าเขาไปหมดแล้วที่นั่นน่ะ

แสดงว่าเป็นคน ใกล้ชิดเขาใช่ไหมครับผม

ถ้าพูดจะไปหาว่าปักปำเขา

สุดแท้แต่เจ้าหน้าที่เขาทำงาน

คำที่ชาวโซเชียลเขาแกะมาว่า

มีคำว่าแทนกู้หรือว่าที่หมอทำบอกกูแค้นอะไรเนี่ย
เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาแกะคำนะ
ใช่อันนี้คือไม่เกี่ยวกับผลการพิสูจน์

ไม่ได้ระบุเรื่องนี้ไว้เลยนะครับ
ก็เหมือนที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร.

ตอนนี้คนในโซเชียลหรือประชาชนที่ติดตามข่าว

มันก็เลยกลายเป็นพอนักสืบโซเชียลมาช่วยด้วย
บางทีมันก็อาจจะทำให้เรื่องเป๋ไปเหมือนกัน
ครับแต่หมอธรรมก็ยังบอกอีกนะครับ
คนร้ายเป็นคนใกล้ชิดอุ้มน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
มีเจ้าปลาส้มสุนัขของน้องตามไปด้วยในวันนั้น
แล้วก็ตอนนี้คนร้ายกำลังเหมือนวัวพันหลัก
คือพันไปพันมาวนไปวนมากำลังร้อนรนอยู่
แต่จะเป็นใครนั้นหมอธรรมบอกว่า

ถ้ายอมเปิดเผยก็จะรู้ตัวคนร้ายนะฮะ

ณแต่ณแต่ยังคงทัวร์ลงอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ไม่จบจริงนี่อ่านข่าวนาแตมา
โดยเฉพาะเรื่องการไลฟ์เนี่ยประมาณ สาม วันแล้วนะ
เพราะว่าวันที่สิบสี่ช่วงเย็นที่ณแตมีการไลฟ์อันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือคนไปดูย้อนหลังแล้วก็ไปจับสังเกต

บอกว่าเอ๊ะเรื่องรองเท้าที่ณแตพูดล่ะ
ทำไมณแตพูดถึงเรื่องน้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่น
ระยะทางที่ไปเจอน้องคือมันยังไงกันแน่
อย่างนี้ละกันทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปได้ข้อมูลจากพรานเด่น
พรานเด่นเนี่ยเป็นหนึ่งในชาวบ้านกกตูมนะคะ
ก็คือในเด่นเชื้อคมตาอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งทางพรานเด่นเนี่ยบอกว่ามีคนเห็นรอยเด็ดยอดย่า
ก็คล้ายกับที่ณแตพูดในไลฟ์นะ
บอกว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่น

เดี๋ยวให้ทีมงานลองเปิดนะแต่ตอนที่ไลฟ์
แล้วพูดถึงเรื่องหักกิ่งไม้เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะ
รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายถ่ายไว้ในโทรศัพท์
รองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ
แล้วก็จะมีมีขวดน้ำมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับหักกิ่งไม้เล่น
ทีนี้ คาดว่า รองเท้าที่ที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่
สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมี มีพฤติกรรมก็คือถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับ เป็นคู่อยู่ตลอดไม่ไม่ไม่ไม่เตะรองเท้านะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ย้อนได้ฟังสิ่งที่ณแตไลฟ์ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ทีนี้ฟังไลฟ์แล้วเนี่ยทีมข่าวของเราไปหาณแต
ถามอีกรอบหนึ่งให้ณแตชี้แจงเลยณแตก็บอกว่า
ค่อยฟังนะเดี๋ยวผมจะบอกเลย
พฤษภาคมคือวันที่ไปเจอศพน้องชมพู่ใช่ไหม
วันนั้นผมไลฟ์สองครั้ง
รอบแรกผมไลฟ์ตอนประมาณห้าโมงเย็น
ที่บ้านของแม่น้องชมพู่
ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เจอรองเท้าของน้อง
อันนี้คือสิ่งที่ณแตบอกรอบแรกที่ไลฟ์
ไลฟ์เนี่ยก็พ่อแม่น้องชมพู่อยู่ด้วย

ที่ณแตไลฟ์เนี่ยก็คือตอนทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งที่ไลฟ์เนี่ยเพื่อรายงานสถานการณ์

กับทุ่ม๑

ยายตุลคุณผู้ชมจำยายตุลได้ไหมยายตุลหรือป้าตุลเนี่ย
ที่ไปช่วยหาน้องชมพู่เนี่ยแล้วยายก็ไปเจอรองเท้า
ทีนี้ก็มีการกลับมาที่บ้านของแม่น้อง
เพื่อให้แม่น้องเปิดดูซิรูปรองเท้าของน้องชมพู่
มันตรงกับสิ่งที่ยายตุลเจอไหม
แล้วยายตุลยังบอกเลยตอนที่เจอรองเท้าแตะมันมันไม่ได้อยู่คู่กัน
มันอยู่แยกกันสองข้างแล้วยายตุลก็จับมาวางด้วยกัน
ตอนนั้นยายตูนไม่รู้หรอกรองเท้าของใครเป็นรองเท้าเด็กที่ไหน
แต่ก็เอาถ่ายรูปมาแล้วมาให้แม่น้องชมพู่ดู
พอแม่น้องชมพู่เห็นอ้าวนี่ไงรองเท้าของลูกจริงด้วย
ใช่ทีนี้ตอนนั้นทุกคนยังเฮกันอยู่เลย
เพราะว่าดีใจไงคือหาน้องมาตั้งแต่สิบเอ็ดใช่ไหม
น้องหายไปตั้งแต่ช่วงสายแล้วมันไม่คืบหน้าอะไรเลย

ใช่เพราะว่าตอนนั้นยังมีความหวังอยู่นะ
ว่าจะเจอน้องชมพู่แบบน้องชมพู่ยังปลอดภัยยังไม่เป็นอะไร
ทีนี้การไลฟ์รอบที่สองตอนทุ่มนึงเนี่ยค่ะ
มันเป็นการไลฟ์เพื่อรายงานความคืบหน้าในการตามหาน้องชมพู่
แล้วอย่างที่บอกนะแต่ตอบอินบ็อกซ์เป็นร้อยข้อความไม่ไหว
ซึ่งก็เลยอาตัดสินใจมาไลฟ์ละกัน
และประเด็นนึงที่ถูกตั้งข้อสังเกต
เรื่องของเสียงเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่
ตรงนี้เนี่ยนะคะคือปรากฏว่าคนในหมู่บ้านเขาก็บอกว่า

ณแตบอกว่าก็วันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ณแตได้ยินชาวบ้านพูดกันว่า
จะมีเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยบิน

ก็ปากต่อปากปากต่อปากคืออันนี้ณแตก็ยอมรับนะ

สรุปไปเองคิดไปเองว่าโอ้คงมี
ก็เลยพูดไลฟ์ให้คนที่ติดตามฟัง
ใช่แต่จริงไม่มีฮอค่ะมีแค่โดรนบินเท่านั้น

แล้วก็ยังมีประเด็นเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกไง

เออที่คุณบอกว่ามันเป็นปลายแหลมๆใช่ไหม แล้วคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันใช่บาดแผลที่อยู่บนศพน้องชมพู่หรือเปล่า ครับ ตรงสะโพกขวางน้องชมพู่นะที่เป็นรูๆนะฮะเขาบอกรู ลึกสักประมาณห้า ใช่
มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้อันนี้คุณผู้ชม
เป็นครีมจับหนูวางอยู่บนฝาปิดบ่อเลี้ยงหนู
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับถุงมือจับหนู
คือถุงมือเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับถุงมือที่

เราก็ถามค่ะณแตตอบนะ
นาแตบอกว่าอะครีมจับหนูเนี่ย
เป็นรูปที่ณแตโพสต์ในเฟซบุ๊กจริง
แต่เป็นรูปที่ไปถ่ายมาจากฟาร์มหนู
ของคนรู้จักที่นู่นอำนาจเจริญ
ซึ่งไอ้ที่คีบหนูนั้นน่ะมันไม่ใช่ของนาแต
นาแตไม่เคยใช้ที่คีบหนูแบบนี้
แล้วที่ฟาร์มของนาแตก็ไม่เคยซื้อมาใช้
เพราะว่าคนที่จะใช้ที่คีบหนูส่วนมาก
เขาจะเป็นมือใหม่หรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่ทำฟาร์มหนู
ถ้าเป็นนาแตบอกโอ้โหมืออาชีพแล้วใช้มือเลย

ตอนที่ทีมข่าวของเราเข้าไปขอเปิดบ่อหนูดู
แตเขาก็เปิดให้ดูแล้วเขาก็จับหนูจากหางอะ

อ้วนเลยนะหนูนะส่วนเรื่องถุงมือนี่ไง ถุงมือ
ถุงมือถามณแตณแตถุงมือว่ายังไง
มันใช่ไหมที่พบบนภูเหล็กไฟ
ณแตบอกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกันดีเนี่ยนะ
ถุงมือก็ทั้งที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ใช่อันเดียวกัน
ไซส์ก็รู้คนละขนาดเลย

จะเป็นหนังสังเคราะห์ขนาดใหญ่ยาวเกือบถึงศอก
ส่วนถุงมือที่ไปเจอบนภูเนี่ยมันเป็นถุงมือสั้น
ชาวบ้านเขาจะซื้อมาใช้พวกทำนาทำสวนกัน

ไปดูชีวิตของลุงพลกันบ้างนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ลุงพลกับป้าแตนตระเวนไปทำบุญทั้งวันเลยฮะ
ได้รับคำแนะนำจากพระวัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
บอกว่าให้นำขันบายสีมาไหว้เปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้านหน่อย
เพราะพระท่านทักมาบอกว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ย

ทีนี้ครับพอกลับมาถึงหมู่บ้าน
แม้จะหัวค่ำแล้วแต่ลุงพลกับป้าแตน
ก็ต้องทำพิธีไหว้ขอขมาที่ศาลในหมู่บ้านทันที

จากนั้นก็ยกขันแปดเดินทางไปที่วัดภูหลวง
เพื่อมาขอขมาตรงต้นตะเคียนที่อยู่ภายในวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอก
ทำพิธีเสร็จลุงพลได้บอกกับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นหนึ่ง

ลุงพลจะบวชตลอดชีวิตหรือเปล่า ค่ะ
หรือจะแค่บวชหนึ่งพันศา
ยังไงกันแน่เพราะข่าวออกมาว่าลุงพลจะบวชตลอดชีวิต
กับสอง ลุงพลจะย้ายบ้านหนีออกจากพื้นที่บ้านกกอกนี้หรือเปล่า
ลุงพลพูดถึงสองเรื่องนี้นะครับ

บอกว่าพอดึงสติได้แล้ว ว่าต้องดูแลลูกเมีย
ก็เลยจบเรื่องนี้ไปก่อน
บวชตลอดชีวิตหรือไม่ขอคิดก่อน
ดึงสติกลับมาเพราะว่ายังมีป้าแตนแล้วก็ลูกให้ดูแล
ส่วนเรื่องของการย้ายบ้านก็จะไปที่ที่สบายใจ

สุดท้ายก็ต้องดูลูกกับดูเมียก่อน

ก่อนหน้านั้นป้าแตนบอกว่า
สามารถอยู่ที่บ้านกกอกและสามารถย้ายตามลุงพลไปได้ทุกที่

คนก็หาว่าลุงไปทำร้ายเด็กแล้วจะหนีไป
ก็ไม่เกี่ยวเลยจริงแล้วผมแค่อยากให้จบคดีไปแล้ว
แล้วก็อาจจะไปบวชที่วัดให้สบายใจเท่านั้นเอง
แต่ก็ต้องดูป้าแตนดูลูกด้วย
ว่าจะไปด้วยกันไหมทั้งเรื่องของบวชทั้งเรื่องของย้ายบ้านนะฮะ
ถ้าไปที่สบายใจครับที่มันอยู่ได้ครับใจมันอยู่ยาก
อาจจะกลับไปบ้านเกิดบ้านพ่อแม่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับป้าแตนป้าแตนเนี่ยป้าแตนว่ายังไง
แตนเปิดเผยบอกว่าคือยังไม่ได้คุยกันก่อนเลย
กับลุงพลได้ยินจากข่าวแล้วก็ลูกมาถามเนี่ยเอาจริงนะ
ลูกไม่อยากย้ายเพราะเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพ
กลับมารอบหนึ่งแล้วเพิ่งจะมีเพื่อนเอง
ลูกก็น้ำตาไหลเหมือนกันป้าก็เลยต้องไปถามลุงพล
ไปถามสามี ลุงพลก็บอกว่าถ้าลูกไม่อยากย้ายก็ไม่ไป
คือจริงลุงพลก็ไม่ได้อยากย้ายนะป้าแตนบอก
แต่ที่อยากย้ายเพราะเขาน้อยใจ
แต่สุดท้ายถ้าเขาไม่อยากอยู่เราก็จะย้ายไป
บ้านทุกวันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย

แม้เราจะจนนะเราไม่มีเหมือนครอบครัวอื่น
แต่เราก็นอนกอดลูกได้ทุกคืนเลย
นี่นะฮะคุณคิดดูลุงพลกับป้าแตนเปิดเผยออกมาแบบนี้
คือเหมือนความอึดอัดใจนะคุณนะ